ล่าสุดนะฮะหมอหนูหรือว่าคุณอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เอาวัคซีนไปมอบให้กับชาวโคราชเองเลยนะ
หนึ่งแสนโดสด้วยกันนะฮะไปถึงเดอร์มอลโคราชจังหวัดนครราชศรีมา
งานนี้มีการร้องเพลงโชว์ด้วยแพ้ใจแต่คนก็กลัวท่าน
พวกเราจะแพ้วัคซีนหรือเปล่านะฮะนี่ฮะก็บรรยากาศที่เห็นนี่แหละครับ
เดินทางไปพร้อมกับท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านผู้ว่าของจังหวัดนครราชศรีมาก็ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ
บุคลากรทางการแพทย์พี่น้องประชาชนที่เดินทางไปฉีดวัคซีนกัน
ที่เดอร์มอร์โคราชนะฮะแล้วก็นำวัคซีนอีกหนึ่งแสนโดส
ไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ คุณอนุทินยังเดินทักทายสอบถาม
เอาเป็นฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างมีผลอะไรรู้สึกยังไง
อย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจแล้วก็ร้องเพลงแพ้ใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็ประชาชนที่ไปรับบริการฟังเขาบอกว่าต้องการจะให้ผ่อนคลายเออนะฮะ
ก็ทุกอย่างก็โอเคนะครับดำเนินไปอย่างชื่นมื้นดีไม่มีอะไร ครับ
นะฮะแล้วก็ท่านเองก็ยังบอกได้ว่าประชาชนในจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ให้ความร่วมมือในการรับบริการฉีดวัคซีนกันดีแล้วก็เยอะนะฮะ
ภาพรวมของจังหวัดเนี่ยประชาชนฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วเนี่ย
กว่าสามหมื่นหก สามหมื่นหกร้อยกับห้าสิบเอ็ดคน
เข็มที่สองเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะ
ก็เป็นไปตามจำนวนวัคซีนที่ได้จัดสรรมานะฮะ
ในช่วงที่วัคซีนมามากขึ้นก็ตั้งเป้าเลยว่าประชาชนชาวโคราชจะได้ฉีดวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ของจำนวนประชากรหรือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนคนนะฮะ
ซึ่งก็จะฉีดได้วันหนึ่งประมาณสักสามหมื่นคนอันนี้ที่โคราชนะครับ
ส่วนทางใต้ที่ภูเก็ตฮือฮาทั้งตำบลเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เทศบาลตะบนราวัยมีการเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ไปร่วมกันฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะตอนนี้โอ้โหเขาดำเนินการได้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อันนี้ก็น่าชื่นชมนะโดยใครที่ฉีดวัคซีนแล้ว
บอกว่าที่นี่นะเขาให้สิ่งล่อตาล่อใจด้วยกัน
ลุ้นรับสร้อยคอทองคำสิบรางวัลนะฮะ
แล้วก็เงินสดอีกสองพันบาทอีกยี่สิบรางวัลไปชิงโชคกันนะฮะ
เขาก็เอาข้อมูลของประชาชนที่อยู่ถิ่นฐานที่ตะบนราวัย
จากระบบภูเก็ตต้องชนะไปหาผู้โชคดีแบบรันดอมแบบอัตโนมัติเลย
สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนนะ เดี๋ยวจะเริ่มแจก สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของคนดังคนในวงการบันเทิงที่มีการพูดถึงกัน
โอ้โหไปฉีดวัคซีนกันมากหน้าทีเดียวนะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะ
ล่าสุดก็คุณปีเตอร์คอปนะฮะล่าสุดก็เข้าไปฉีดวัคซีนแล้ว
คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะลงทะเบียนเอาไว้พร้อมกับข้อความบอกว่า
ลงทะเบียนแล้วก็ได้คิววัคซีนเรียบร้อยแล้วเหตุผลที่ผมฉีดคือ
อยากให้ทุกคนกลับคืนสู่สภาพเดิมเร็วที่สุดนะครับ
ก็หวังว่าวัคซีนจะกระจายไปให้ประชาชนอย่างทั่วถึง
ทุกคนอยากฉีดคนอยากฉีดไม่ได้ฉีด
บางทีคนเขายังไม่อยากฉีดเขาก็ต้องไปฉีดอะไรแบบนี้
อยากให้มันทั่วถึงแล้วก็มีประสิทธิภาพอันนี้สำคัญที่สุดเลย